ต่อกันเลยค่ะอีกคลิปหนึ่งเป็นเหตุการณ์บนท้องถนนเหมือนกัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสุราธานีนะคะ
เป็นรถบรรทุกหกล้อขับเข้าโค้งแล้วก็แหกโค้ง
พลิกคว่ำไปชนกับรถอีกคันที่สวนทางมา
ได้รับบาดเจ็บกันไปทั้งสองฝ่ายล่ะค่ะ
คือเป็นภาพจากกล้องหน้ารถที่ขับตามมานะคะ
เขาเห็นเขาก็ตกใจไงมันแหก โค้งเนี่ยค่ะว่า แล้วครับ
แล้วไปชนกับรถอีกคันรถอีกคันเป็นรถกระบะสีขาว
ท้ายกระบะเนี่ยเป็นห้องเย็นสีฟ้าขาว
เป็นของบริษัทไอศครีมชื่อดังนะคะ

และคนขับรถกระบะสีขาวเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
แต่ในรถหกล้อก็คนช่วยออกมา

เหตุการณ์นี้อยู่บนถนนโกเตงเขาหัวควาย
ตำบลวัดประดูกอำเภอเมืองจังหวัดสุราธานีค่ะ
จากในคลิปเนี่ยสังเกตดูรถหกล้อขับเร็วนะ
คุณภาคภูมิคุณอริยาขับค่อนข้างเร็ว

ใช่คือเป็นรถใหญ่ด้วยแล้วขับเร็วแบบนี้
มันคือเกิดอะไรขึ้นเนี่ยหนัก
คนก็เนี่ยค่ะรถคันนี้แหละถูกชน

เขาก็ไปโพสต์ไปเหมือนคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น
เขาก็ขอบคุณคนที่โพสต์คลิปนี้
แล้วก็ลงภาพอุบัติเหตุนี้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจ
สำหรับการใช้รถใช้ถนนต้องระมัดระวังนะคะ